ส่วนเรื่องนี้ค่ะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
เพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนนึงคือถูก
เหมือนกับเป็นลูกดอกในการยิงปลาปักอยู่กลางศีรษะเลยแล้วคือเสียชีวิตอยู่
ตำรวจเขาก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบดูนะคะช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่ห้ามีนาคมเมื่อวานนี้ค่ะ
พันตำรวจตรีพระสิทธิ์จุนทการสารวัตรสอบสวนสภบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่าไปพบศพชายมีลูกดอกเหล็กยิงปลาเนี่ยปักกลางหน้าผาก
ที่ริมแม่น้ำแม่กลองหมู่สี่ตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับพันตำรวจโทมานพน้ำประสานไทยนะคะ
กำลังตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็มีหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรีไปด้วย
ที่เกิดเหตุบริเวณริมตลิ่งก็มาพบร่างชายคนนี้ค่ะอายุสามสิบเก้าปีนอนหงายแล้วมีลูกดอกเหล็กเนี่ยที่ใช้สำหรับยิงปลายาวประมาณหนึ่งฟุตคือปักอยู่กลางหน้าผากเลย
นอกจากนั้นยังพบปืนยิงปลาตกอยู่หนึ่งอันเส้นเชือกที่ผูกไว้กับปลายปีกเหล็กด้านซ้ายหลุดออก
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายอาชีพนี่คือเป็นช่างรับเหมาทาสีทั่วไปค่ะ
ก่อนเกิดเหตุออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายไปหาปลาที่แม่น้ำแม่กลอง
แล้วก็นำปืนยิงปลาอันนี้ออกมาด้วยจากนั้นหายไปเลยติดต่อก็ไม่ได้
ญาติพยายามโทรศัพท์หาตั้งแต่บ่ายถึงค่ำไม่รับสาย
จนกระทั่งชาวบ้านมาพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าขณะกำลังเอาเหล็กลูกดอกใส่ในปืนเพื่อจะยิงปลา
แต่ระหว่างเหนียวไกลเนี่ยเส้นเชือกที่ผูกไว้กับปลายปีกเหล็กอาจจะขาด
ทีนี้ลูกดอกเลยพุ่งมาปักหน้าผากตัวเองเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องมีการสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ